ตำรวจจับกลุ่มตัวผู้ชายที่ก่อเหตุฉุดหญิงสาวเพื่อจะเอาไปข่มขืน
ก่อนที่ฝ่ายหญิงจะหนีรอดมาได้ได้แล้วนะครับ
หลังจากที่หนีไปกบดานในทุ่งนานในอำเภอองครักษ์
โดยผู้ต้องหานั้นยืนยันว่าไม่ได้ฉุดผู้หญิงไปนะครับ
แต่ว่าเป็นเพื่อนเขาที่ทำการฉุดไป
ส่วนแฟนของหญิงสาวผู้เสียหายที่มีการชกต่อยกันเกิดขึ้นนั้น

เกือบหนึ่งชั่วโมงที่ตำรวจปิดล้อมป่าละเมาะหลังทุ่งนา
ในพื้นที่หมู่เก้าบ้านโคกลำดวนตำบลพรมมณี

เพื่อไล่ล่าตัวนายประโมทจิตตงัด
ผู้ต้องหาก่อเหตุทำร้ายหนุ่ม

หมายเลขทะเบียนบใบไม้ททหาร สี่หนึ่งศูนย์สาม ปราจีนบุรี
จอดอยู่ในพื้นที่แล้ววิ่งหลบหนีไป
ตำรวจเข้าปิดล้อมพื้นที่และกดดันอย่างหนัก
จนพบตัวนายปราโมทซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้
ห่างจากจุดแรกประมาณหนึ่งกิโลเมตร

โดยนายปราโมทอยู่ในสภาพมึนเมาและอิดโรย
พร้อมกับให้การว่าไม่รู้เรื่องว่าถูกออกหมายจับ

แต่เป็นเพราะเจออลิเก่าที่เป็นแฟนของหญิงสาว

ผมยังไม่รู้เลยว่าผมมีหมายจงหมายจับอะไร ก็ ตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้หรอกแต่ว่า ผมคือว่ามีเรื่องกัน มีเรื่องผู้ชายผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับผู้หญิงเออแต่ว่าคือว่าผมไปกับพวกน้อง
สิบกว่าคนไงมันก็เลยชุลมุนกันแสดงว่าเราไม่ได้ทำคนเดียวก็พวกพวกน้องผมประมาณเกือบสิบคนแต่ที่ว่ามีเรื่องกันนะ
ทันทีที่ตำรวจจับกลุ่มตัวนายปราโมทได้
ก็รีบนำตัวไปยังบ้านหลังหนึ่ง

ซึ่งเป็นจุดที่ฝากอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุ

ก่อนจะคุมตัวมาสอบสวนที่สพเมืองนครนายก
สำหรับคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา

ฉุดนักศึกษาปีสี่วัย ยี่สิบสอง ปี

ขณะผู้เสียหายมาเที่ยวกับเพื่อน

ก่อนนำตัวไปขังไว้ที่บ้านญาติที่อำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีแต่หญิงสาวใช้จังหวะที่นายปราโมทหลับหลบหนีออกไปขอความช่วยเหลือจากอดีตตำรว
ก่อนจะแจ้งความดำเนินคดี

และเล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมา
นายปราโมทเคยติดคุกมาแล้ว ห้าถึงหก ครั้ง
และเพิ่งจะพ้นโทษในคดีข่มขืน

จนตอนนี้ทางครอบครัวเอือมระอา
และเมื่อแม่ทราบข่าวถึงกับป่วย
พร้อมยืนยันว่าจะไม่ให้ความช่วยเหลืออีกต่อไป
และให้เป็นขั้นตอนของกฎหมาย
โดยพันตำรวจเอกกล้าหาญโชคพิพัฒน์ไพบูลย์
ผู้กำกับการสภ.เมืองนครนายกเปิดเผยว่า

อันตรายมีคดีถึงเจ็ดคดี

ด้วยการแต่งเครื่องแบบทหารและตำรวจ

คดีทำร้ายร่างกายผู้อื่นสองครั้ง

ทั้งคดีข่มขืนและคดีลักทรัพย์รถจักรยานยนต์

มีการแจ้งความในคดีหลอกแต่งงาน

คดีฉุดหญิงสาววัย ยี่สิบสอง ปี
เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ

โดยอ้างว่าได้ไปกับเพื่อนกว่าสิบคน
แล้วไปมีเรื่องกับกลุ่มผู้เสียหาย
จึงนำมีดที่มีลักษณะคล้ายกับปืน

แต่ผู้เสียหายอ้างว่าผู้ต้องหา

ไม่ใช่มีดที่ลักษณะคล้ายปืนที่ทางตำรวจยึดได้

ก่อนที่จะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ